ไปดูเจ้าของบ้านปราจินบุรี

จิ้งจกมันมาพลอดรักกัน

คู่เดียวก็ว่าแปลกแล้วไม่ค่อยได้เจอนะ

เขาเชื่อว่าอุ๊ยมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า

สำหรับการแบบพลอดรักเหมือนฟิเจอร์ลิ่งกันของจิ้งจก
แล้วมันมาโชว์กันแบบ

อยู่ที่บ้านพักเลขที่หนึ่งเจ็ดหกหมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรี

คุณสุนาศรีศุกร์อายุสี่สิบแปดปีเจ้าของบ้านบอกว่า
เมื่อสองปีก่อนเนี่ยเคยมีเรื่องคล้ายกันแบบนี้ก็คือ
มีงูเขียวเข้ามาพลอดรักกันในบ้านแล้ว

เคยมีงูเขียวเข้ามาผัวพันพอดรักกันแล้ว

น้องใบตอง มันน่ากลัว
นี่ก็อีกคู่นึงนะ ใช่ครั้งนี้มาเจอเรื่องคล้ายๆกันอีก
เธอก็เลยเชื่อว่านี่แหละน่าจะเป็นอีกครั้งที่จะทำให้เธอมีโชคมีลาบ
ก็ตั้งใจว่าจะนำเลขทะเบียนรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ทะเบียนรถเขาไม่ได้ให้ดูรถเลยนะเขาให้ดูแต่จิ้งจกอะ
ดูรถเลยได้ไหมจิ้งจกไม่อยากดู
ต้องดูอาการมันเดี๋ยวขามันตรงแนวไม่ใช่ขาสิหาง

เอามันต้องสั่นบ้างบางทีเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อันนี้รถ
นี่คือรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
คุณผู้ชมชอบนะอะไรที่แบบดูแล้วมันชวนคิดจินตนาการ
เห็นแบบตรงอะ เออแบบไอ้ทูบเมื่อกี้ แบบทูบตะเกียเหรอ
ดิฉันชอบมากเลยต้องตีรังกาดู
มันเหมือนแบบเพิ่มกิจกรรมบางอย่างให้คุณผู้ชมไปด้วย
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะเสี่ยงโดนเสียงโชคจากเลขทะเบียนรถ
เลขที่บ้านอายุตัวเองอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเกี่ยวพันกับตัวเอง
อ้าวก็ว่าไปนะเป็นเรื่องความเชื่อมันจะมาให้โชคหรือเปล่าไม่มีทางรู้หรอกครับเช่นเดียว